พบอินโดนีเซียในวันที่ แปด ตุลาคมเนื่องจากทีมชาติไทยไม่มีโปรแกรมในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ
จำกัดในเรื่องการเดินทางและสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ด้วย ทั้งนี้โปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนนั้นยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้นะหากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกยังไม่คลี่คลายครับ
หลังจากไม่ได้ลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงในไทยลีกก่อนในช่วงที่หยุดการแข่งขันไป
ล่าสุดครับทันเนียนสื่อใหญ่ของเวียดนามตีข่าวว่าไซ่ง่อน เอฟ ซี ทีมดังจากวีลีกเตรียมทุ่มงบหนึ่งล้านสองแสนดอลลาร์
สหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็ สามสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับซึ่งจะดึงตัวดาวเลิมเนี่ยกลับไปเฝ้าเสาที่นั่น
ซึ่งก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงกว่าเดิมถึงสองเท่า
จากที่เมืองทองเนี่ยเคยคว้าตัวมาจากไฮฟองเอฟซีด้วยค่าตัว สิบหก ล้านบาทนะครับ
ประเด็นนี้เนี่ยทีมข่าวของเราถามไปยังนายไตรสิทธิ์ทองแดงซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นเลขาอยู่กับทีมไซ่ง่อน เอฟ ซี
ก็ได้รับคำตอบว่าไซ่ง่อนเอฟซีไม่เคยเจรจาเพื่อดึงนักเตะรายนี้
แต่คาดว่าน่าจะเป็นโฮจิมินโฮจิมินเอฟซีนะครับทีมรองแชมป์วีลีกปีที่แล้วที่แสดงความสนใจอยู่
แต่ยังไม่มีความชัดเจน ก็ต้องดูว่า เอส ซี จี เมืองทองจะยอมปล่อยตัวหรือไม่นะครับ
นายสกลวรรณพงศ์นายกสมาคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทยเยี่ยมชมการฝึกซ้อมของนักกีฬาที่คว้าโควต้าไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่สนามยิงปืนการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็บิ๊กเสือเผยถึงแผนการทำงานหลังจากนี้ว่าอยากจะเคลียร์ปัญหาต่างๆให้จบก่อนเริ่มแผนการพัฒนา
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นผู้ว่ากกทโดยเน้นย้ำทุกคนนะฮะในสมาคมให้ทำหน้าที่เพื่อพัฒนาวงการ
ห้ามมีปัญหาโดยจะมีบทลงโทษขั้นเด็ดขาดเลยทีเดียวส่วน
สามเรื่องที่จะจัดการให้แน่นอนให้เสร็จสิ้นเนี่ย ก็คือเรื่องของการเบิกงบประมาณให้เร็วการไปแข่งขันต่างประเทศมากขึ้นและหาโค้ชที่มีความสามารถมาพัฒนานักกีฬาครับ